เพราะต้องบอกเลยว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภาพรวมทั่วโลกเนี่ย
การอนามัยโลกบอกเลยว่ายอดผู้ป่วยสะสมทั่วโลกเก้าแสนกว่าคนแล้วนะคะ
แตะหลักล้านในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ
ในส่วนของประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
เรามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วก็อยู่ในหลักร้อย
แต่หลักร้อยของประเทศไทยตัวเลขนำหน้ายังเป็นเลขหนึ่งอะค่ะคือหนึ่งร้อยกว่า
ก็ยังไม่น่ากลัวมากนักอย่าตื่นตระหนกแต่ยังต้องตระหนักอยู่นะคะ
เพราะว่าล่าสุดก็มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญก็คือ
คนที่เข้ามาในประเทศไทยคนที่มาจากต่างประเทศ
ตรงนี้ค่ะสำคัญมากมาทำให้เพิ่มจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในบ้านเรามากขึ้น

ดังนั้นนะคะอันนี้ต้องแบบให้ความสำคัญจริงกำลังจะมีมาตรการเข้มข้นมากขึ้น
ในเรื่องของการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หรือสบคบอกว่ามีผู้ป่วยใหม่ล่าสุดในวันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสี่ราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
หรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่เชื้อก่อนหน้านี้หกสิบรายค่ะ

ติดเชื้อจากสนามมวย หนึ่ง ราย สถานบันเทิง สิบ ราย สัมผัสผู้ป่วยเดิม สี่สิบเอ็ด ราย
เข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียแปดรายค่ะ
กลุ่มผู้ป่วยใหม่ค่ะ สามสิบหก รายนะคะ
มีประวัติเดินทางกลับจากต่างประเทศสิบสี่รายนี่ค่ะครับ
สัมผัสกับผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
อาชีพเสี่ยงแปดรายบุคลากรทางการแพทย์สองราย
บุคลากรทางการแพทย์ก็ติดเพิ่มทุกวัน
ไปในสถานที่ชุมชนหนึ่งรายอื่นยังระบุไม่ได้อีกเก้ารายนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ป่วยที่รอการยืนยันเรื่องของการสอบสวนโรค
หาสาเหตุการติดเชื้ออีกแปดรายค่ะ
มีผู้ที่รักษาหายแล้วอนุญาตให้กลับบ้านได้ห้าสิบเก้ารายนะคะ
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้สามราย
จำนวนผู้ป่วยสะสมภาพรวมทั้งหมดในประเทศไทยณตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ
รักษาหายแล้ว ห้าร้อยห้า ราย กำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย
เสียชีวิตสะสมรวมสิบห้ารายแล้วนะคะ

ทีนี้ค่ะทางโฆษกก็บอกว่าอันนี้สำคัญมากเลย
คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะเข้าประเทศไทยเนี่ยค่ะคือมาต่อเนื่อง
แล้วปัญหาคือมาเพิ่มเชื้อโควิดสิบเก้าให้กับคนในประเทศ

คือที่ผ่านมามันมีหลายกรณียกตัวอย่างแบบนี้
คนไทยไปประชุมที่อิตาลีหกคนติดเชื้อสี่คนเข้าไปแล้วอะ
แล้วก็ต้องกักตัวห้าสิบคนเนี่ย ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย
เดินทางไปหนึ่งร้อยสามสิบสองคน ติดเชื้อตั้งสี่สิบเจ็ดคนนะคะ
เสียชีวิตตั้งสี่คนนะคะกลายเป็นว่าต้องกักตัวอีกนับพันคนนะคะ

ร่วมพิธีทางศาสนาที่ประเทศอินโดนีเซีย
ไปเนี่ยห้าสิบหกคนติดเชื้อเกินครึ่งติดเชื้อสามสิบสองคน
แล้วกลายเป็นว่าต้องกักตัวอีกห้าร้อยกว่าคน
กลับจากอังกฤษติดเชื้อไปสี่คนเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
กักตัวอีกกว่าสองร้อยคนนะคะ
แล้วปัญหาก็คือมีคนที่ปกปิดอาการ
อันนี้ก็มีไม่ยอมบอกไม่แสดงอาการก็มี

แอบเดินทางกลับมาก็มีท่านโฆษกบอก
โอ้โห เดินทางจากกัมพูชากลับมาบ้านเราเนี่ยค่ะ
ติดเชื้อไปสิบเก้าคนแล้วก็ต้องกักตัวตั้งสามร้อยกว่าคนนะคะ
ดังนั้นล่าสุดเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่ามีมติให้ชะลอการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตาม
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้าเมษายนค่ะ
อาจจะเลื่อนไปสักหน่อยฮะเดินทางช้าหน่อย
แล้วก็ขอให้สบายอกสบายใจจริงๆนะครับ

ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความ ต้องมาที่จำนวนให้มากให้มากกันพอสมควร

มากน้อยก็ก็เป็นภาระกันทั้งสิ้นนะครับ
และขณะเดียวกันก็จะต้องระหว่างที่ท่านเดินทางมา
อาจจะติดเชื้อกันบนเครื่องบินอีก
ซึ่งมาตรการต่างๆมีความเสี่ยงเกือบทั้งสิ้น
ถ้าอยู่ที่ตั้งอยู่นิ่งอยู่กับที่
ทุกคนใช้วิธีนี้เหมือนกันทั่วโลกนะครับ

เพื่อชะลอการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังหารือกันอยู่
แต่ว่าเบื้องต้นคนที่ขออนุญาตก่อนหน้านี้

อันนี้ยกเว้นก็เดินทางเข้ามาได้ตามปกติ

ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ

ต้องมีใบรับรองแพทย์อย่างน้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ต้องมีการขออนุญาตจากทางสถานทูต

แต่ว่าบางทีมันก็ไม่สามารถจะ

ใช้คำว่าชะลอไปก่อนนะคะ

ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาแถลง

ล่าสุดณตอนนี้เนี่ยในส่วนของบ้านเราเนี่ยนะ
จำนวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในกรุงเทพ
น้อยลงนะคะ น้อยลงเล็กน้อย
แต่ปัญหาคือผู้ป่วยโควิด๑๙

เรามาดูภาพรวมในต่างจังหวัดกันหน่อยค่ะ
ว่ามีผู้ป่วยในภาคไหนจังหวัดไหน

ยังมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามากที่สุด
คือแปดร้อยเก้าสิบห้าราย

ตัวเลขในกรุงเทพค่อยลดลง

มุดปราการ แปดสิบสอง ราย
ปฐุมธานียี่สิบสามราย

ประจวบคิริขันสิบสามราย

ของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ภาคเหนือค่ะเชียงใหม่มีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ สามสิบสองรายรองลงมาก็คือเชียงรายนะคะเก้ารายนครสวรรค์เจ็ดรายแม่ฮ่องสอนห้าราย พิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์ลำพูนจังหวัดละสามรายค่ะ ภาคอีสานค่ะ
นครราชสีมามีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ สิบห้า รายนะคะ รองลงมาคืออุบลราชธานี สิบสี่ ราย บุรีรัมย์ สิบสอง ราย สุรินทร์ แปด ราย ศรีสะเกษ เจ็ด ราย มุกดาหาร หนองบัวลำพู ขอนแก่น จังหวัดละ สี่ ราย เลย ร้อยเอ็ด จังหวัดละ สาม รายนะคะ
นี่คือภาพรวมของภาคอีสาน ดูตามหน้าจอได้เลยนะคะ ภาคตะวันออกมีผู้ป่วยมากที่สุดคือจังหวัดชลบุรี ห้าสิบ ราย ครับ
ภูเก็ตมีผู้ป่วยมากที่สุด แปดสิบแปด ราย เขาก็เลยต้องประกาศปิดจังหวัดนะคะ ห้ามเข้าห้ามออกอะค่ะ เพราะว่าผู้ป่วย

แล้วก็ที่กระบี่เนี่ยนะคะสิบรายนราธิวาสสิบรายนครศรีธรรมราชหกราย
พัทธลุงห้ารายและจังหวัดตรังสี่รายนะคะ
แต่ยังมีผู้ป่วยที่รอตรวจสอบแหล่งติดเชื้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ
รายนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจังหวัดไหนนะคะ
ภาพรวมคุณผู้ชมดูแผนที่ประเทศไทย
ที่เป็นสีเขียวอยู่ก็คือยังไม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

ชัยนาฏพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี
กำแพงเพชรพิจิตรลำปางน่านบึงกาล
มุทรสงครามสกลนครตราดระนองพังงาและสตูน
ดังนั้นการขอความร่วมมือว่าอย่าเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย
สำคัญจริงนะคะจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อในพื้นที่อื่น
แต่ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปพื้นที่เสี่ยงสัมผัสคนที่เสี่ยงมา
ท่านไม่ต้องปิดบังค่ะท่านต้องรีบบอกรีบบอก
จะได้รีบรักษา นะฮะ เพราะว่าเขาก็ยืนยันกันมาตลอดนะฮะ ถูกต้องค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลศูนย์โควิดก็ยืนยันตลอดว่า
รักษาฟรี อ่าถูกต้องนะฮะแต่ทีเนี้ย แล้วรักษาหาย
มันมีคนที่เขาตั้งคำถามค่ะมีเซียนมวยคนหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับคุณเขมสอนอืมนะเป็นเซียนมวยที่อ่า
เข้าไปดูมวยแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าคนนี้ครับ
เขาชื่อว่าแป๊วหน้ารามแป๊วหน้ารามเนี่ย
บอกว่ารักษาโควิดสิบเก้าอยู่ยี่สิบกว่าวัน อืม
อยู่โรงพยาบาลเอกชนนะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ย
เอาค่าใช้จ่ายมาให้ดูปลาเข้าไปเกือบสามแสน
ขอเรียกเก็บครึ่งหนึ่งก่อน ก็เลยมีคำถาม
ฝากไปถามยังกระทรวงสาธารณสุขหรือผู้ที่เกี่ยวข้องว่า
ตกลงแล้วคนที่เป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยรักษาฟรีจริงหรือเปล่าอืม
ว่าต้องจ่ายเองเพราะว่าของเขาเนี่ย
ตอนนี้จ่ายไปครึ่งหนึ่งนะฮะเพราะว่าทางโรงพยาบาลบอกว่า
ต้องจ่ายมาก่อนครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวที่เหลือ
ให้รอการจัดสรรเงินจากกองทุนจากรัฐบาล
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะจัดสรรมาให้เท่าไหร่อืมอ่า
เขาก็เลยโพสต์ถามนะฮะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นี่นะฮะ
แป๊วหน้ารามหรือว่า ไก่สิทธิแก้วอุบล บอกว่าเขากำลังเจอปัญหาหนัก
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้สอบถามไปยังท่านที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายแพทย์ทะเรศกรัศนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
คุณหมอยืนยันว่าเรื่องนี้ได้ชี้แจงแล้วได้คุยกับเซียนมวยคนนี้แล้วนะครับ
ยืนยันว่ารัฐจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แน่นอนนะฮะ สำหรับผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
เพราะว่าท่านจะได้รับการรักษาฟรีฟรีไม่ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน
ผู้ป่วยไม่ต้องจ่ายเงินค่ารักษาเองแน่นอนเป็นไปตามพระชบัญญัติสถานพยาบาล
ที่ออกประกาศว่าภาวะโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องฉุกเฉิน ประชาชนสามารถเข้ารับการรักษาที่ไหนก็ได้
ในกรณีจำเป็น ซึ่งรัฐจะออกค่าใช้จ่ายให้หากรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ไม่ตรงตามสิทธิ์ของประชาชน
ยกเว้นแต่คนนั้นมีประกันส่วนบุคคลต้องไปเบิกจากประกันส่วนบุคคล
ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการนะฮะ ถ้าไม่ได้หรือว่าเหลือขาดอะไรยังไงเดี๋ยวรัฐจัดการให้
กรณีของเซียนมวยคนนี้ได้ตรวจสอบไปยังสถานพยาบาลแล้ว
เข้าใจว่าฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ตอนนี้ได้คุยกับผู้ป่วยแล้วเดี๋ยวเขากำลังดำเนินการเรื่องการคืนเงินให้
ในกรณีนี้ก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ ตรวจสอบไปที่สถานพยาบาลแล้ว
เข้าใจว่าสถานพยาบาลก็แจ้งว่าทางฝ่ายการเงินเนี่ยมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ได้คุยกับทางผู้ป่วยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะคืนเงินให้นะครับ
ก็เลยได้ย้ำเตือนกับทางสถานพยาบาลเอกชนแล้ว
ก็ฝากทั้งประชาชนนะครับแล้วก็ทางสถานพยาบาลทุกที่นะครับ
เรื่องโควิดขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นภาวะทุกข์ร้อนของประชาชน
เพราะฉะนั้น เรื่องประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ย

ให้เก็บเรื่องหลักฐานไว้แล้วก็มาเบิกจ่ายกับหน่วยงานที่ภาครัฐกำหนด
ในขณะนี้ครับ ตอนนี้โรคโควิด สิบเก้า ถูกบรรจุเป็นเรื่องฉุกเฉินแล้วนะครับ
ท่านที่เจ็บป่วยนะฮะแล้วท่านคิดว่าเป็นโรคโควิดสิบเก้ามีความเสี่ยงเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้
ท่านใกล้ที่สุดแล้วเขาจะประเมินประเมินแล้วพอตรวจรักษาแล้วพบว่าเป็นโควิดสิบเก้า
เขาก็จะแจ้งไปยัง กรมควบคุมโรค ภายในสามชั่วโมงหลังจากที่ตรวจพบ
แล้วเข้าสู่กระบวนการรักษาไม่ว่าคุณจะถูกรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน
ยืนยันว่ารัฐจะคุ้มครองไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้น
ค่ะแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนนั้นเขาจะประเมินด้วยนะคะ ครับ
ว่าเขามีศักยภาพในการรักษาหรือไม่

ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถรักษาได้
เขาก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาลตามที่กระทรวงสาธารณสุข
จัดสรรเอาไว้ให้สำหรับผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า

ไม่อย่างนั้นคุณภาคภูมิใครก็ไปเอกชนหมด
คือต่อให้โรงพยาบาลเอกชนนั้นเขาสามารถรักษาคุณได้
หลังจากคุณตรวจพบว่าเป็นโควิดสิบเก้าแล้ว
คุณก็ต้องย้ำให้เขาแจ้งนะฮะ
แจ้งไปยังกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

ไม่อยู่ในจำนวนที่เขาประกาศอะไรกันเนี่ยนะฮะ
แต่อย่างนี้เซียนมวยคนนี้เขาคงแจ้งอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมีขั้นตอนเรื่องความเข้าใจคลาดเคลื่อนของฝ่ายบัญชี

ยังไงท่านก็ต้องแจ้งด้วยนะครับ

ทีนี้มาเรื่องของการกักตัวนะครับที่เป็นห่วงกันนะฮะ
ตกลงตอนนี้มีการปรับเกณฑ์การกักตัวแล้วนะครับ

แล้วก็ หาย หรือเข้าข่ายว่าจะหาย
จะไม่ให้กลับไปพักฟื้นไปกักตัวอยู่ที่บ้านแล้ว
เขาจะให้ไปที่โรงพยาบาลสนามก่อน
อย่างวันนี้ก็มีโรงแรมที่เขาได้ใช้พื้นที่ให้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ
เป็นที่พักฟื้นผู้ป่วยหรือผู้ที่เข้าข่ายเฝ้าระวังโรคนะครับ
วันนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมกับผู้บริหารโรงแรมสองแห่งนะฮะ
ไปยืนยันความพร้อมในการรับผู้ป่วยต่อจากโรงพยาบาล

เกณฑ์มาตรฐานมาแล้วนะฮะของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ขณะนี้รับผู้ป่วยพักฟื้นตามเกณฑ์กรมการแพทย์อยู่ห้าสิบกว่าคน
ทุกคนจะอยู่คนละห้องนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าในเดือนเมษายนนี้
จะสามารถนำห้องพักของโรงแรมทั่วประเทศที่มีอยู่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ห้อง
ที่เขายินดีให้เป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ย
เอามาใช้เป็นที่พักฟื้นผู้ป่วยได้
ท่านจะได้ไม่ต้องกังวลกัน นะฮะ นะคะ
กลุ่มเสี่ยงเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่วินิจฉัยว่าเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงแล้ว
อันนี้คุณไปอยู่แถวนี้เลยค่ะเนี่ย

อันนี้คือพวกที่รอผลกับผู้ที่รักษาแล้วผ่านการรักษาแล้ว
แต่ว่าหายแล้วล่ะแต่ก็ต้องรอการตรวจยืนยันจนแบบหายสนิทจริงเนี่ย
ไม่ต้องไปดูที่บ้านแล้วไม่ต้องรอที่บ้านคุณก็มาอยู่เนี่ยแถวแบบเนี้ย

จะอยู่พื้นที่ไหนเดี๋ยวเขาก็จ่ายไปนะครับตามโรงแรมที่เขายินดีให้ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนาม
นะคะเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาเหมือนก่อนหน้านี้ว่าอ้าวรักษาแล้วยังไม่หายดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้กลับไปพักฟื้นไม่มีที่อยู่อีกไม่รู้จะพักฟื้นที่ไหนก็เลยมีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้ให้แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของสินค้าควบคุมกันหน่อยได้มีการประกาศเอาไว้เช่นหน้ากากอนามัยหรือว่าแอลกอฮอล
เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต้องใช้ภายในประเทศและยังมีปัญหาขาดแคลนอยู่
ก็เลยมีการประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมห้ามกักตุลห้ามขายเกินราคาเนี่ยนะคะ
เมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าที่บ้านหลังนี้เก็บเอทิลแอลกอฮอล์เอาไว้เยอะมากเป็นหมื่นลิตร
แล้วก็นี่คือสินค้าควบคุมนะคะห้ามกักตุลนะคะ
จากการตรวจสอบผู้ที่เป็นเจ้าของและครอบครองเอทิลแอลกอฮอลเหล่านี้
ก็คือคุณแคนดี้รากแก่นหมอลำสาวชื่อดังค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะคุณแคนดี้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ในข้อหาของการครอบครองสินค้าควบคุมโดยผิดกฎหมาย
แต่ตำรวจปล่อยตัวไปตามขั้นตอนแล้วก็จะมีการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อส่งฟ้องต่อไปค่ะ ตำรวจสภ.ครับ ปากเกร็ดนะคะ
ค้นที่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ยึดอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะที่เป็นถังอยู่เนี่ยนะคะ
คือเอทิลแอลกอฮอล์หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยลิตร
อยู่ในแกลลอนพลาสติกสามสิบหกรังค่ะ
แล้วก็มีเจลล้างมืออยู่ในขวดพลาสติกขนาดเล็ก
ไม่มีฉลากผนึกประมาณหกร้อยขวดได้นะคะ
แล้วก็มีแอลกอฮอลบรรจุอยู่ในขวดพลาสติกขนาดเล็กสองรัง

มีเครื่องบรรจุหนึ่งเครื่องเข้าไปตรวจค้นเมื่อสามสิบมีนาคม
แล้วก็ผู้ต้องหาซัดทอดว่าทั้งหมดนี้เป็นของแคนดี้รากแก่นหมอลำสาวชื่อดัง
พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับสพปากเกร็ดบอกว่า
เมืองต้นแคนดี้รากแก่นไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ข้อหาครอบครองสินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษีโดยมิชอบ
เบื้องต้นปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำ

ปล่อยตัวไปแล้วนะคะเพราะว่าผู้ต้องหาเดินทางมาตามหมายเรียกไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่ม
สรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่ออายการสารแขวงจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็นัดผู้ต้องหามาเพิ่มเติมหลังจากนี้เข้าสู่ขั้นตอนในการฟ้องนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาเอาจริงเรื่องของการกักตุลสินค้าที่เป็นสินค้าควบคุมแบบนี้นะคะ
คือเอทิลแอลกอฮอลเนี่ยค่ะทางคณะรัฐมนตรีประกาศให้เป็นสินค้าควบคุม
ก็เป็นการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็คือจะมีอยู่ในวงเล็บสามตามเอกสารนี้ค่ะ
ว่าด้วยการผลิตที่มีแอลกอฮอลเป็นส่วนประกอบเพื่อสุขอนามัยสำหรับมือ
เป็นมาตรการในการควบคุมราคาควบคุมการจัดจำหน่ายสินค้า
ไม่ให้เกิดการกักตุลหรือขึ้นราคาในยามวิกฤตแบบนี้นะคะ
พอประกาศแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจในการตรวจค้นจับกลุ่มดำเนินคดีค่ะ
พรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ต้องดูว่ารายละเอียดของคดีเนี่ยเป็นยังไง
แต่ว่าคุณก็ต้องตอบคำถามให้ได้
ว่ามีไว้ทำไมมีไว้เพื่อ อะไรทำไมมีไว้เยอะขนาดนี้ ใช่

ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ที่มาปฏิบัติงานที่ศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคซึ่งอยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย

ก็ต้องไล่กันว่ามีใครใกล้ชิดอะไรยังไงมาทำงานวันไหนอะไรยังไงบ้าง
ต้องกักตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่มีกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
แต่วันนี้มีข่าวอีกนะครับว่ามีตัวแทนนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่จากตัวแทนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ที่มาทำงานที่ศูนย์โควิดที่ทำเนียบก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
แล้วทีนี้เนี่ยคนที่เข้าข่ายไปใกล้ชิดเนี่ย
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ไปใกล้ชิด
ก็เลยต้องกักตัวท่านอยู่เหมือนกันนะครับ
ผู้ที่ต้องเข้าข่ายการกักตัวนะฮะเพื่อสังเกตอาการนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่สบคทั้งหมดหกคน
รวมถึงนายประทีบกิรติเลขารองเลขาธิการน้ำมนตรีฝ่ายการเมือง
ในฐานะที่เป็นกรรมการและเลขานุการของสบค.
ตอนนี้ท่านไม่ได้มีไข้อะไรนะครับแต่ก็ต้องกักตัวไว้ก่อน
ก็ได้กักตัวสังเกตอาการที่บ้านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์

ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุข ได้เข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีใครเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงอีกหรือไม่
แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่และราชการจากกรมประชาสมพันธ์บางส่วน
เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงไปตรวจเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เพราะว่าทำงานอยู่ในศูนย์ด้วยกัน

มาทำหน้าที่ประสานงานกับศูนย์โควิดสิบเก้าที่ทำเนียบรัฐบาล
ถ้าดูไทม์ไลน์จะเป็นแบบนี้นะครับ
มีนาคมมาปฏิบัติงานช่วงแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
มีการประชุมแล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้า
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้
โอ้โหนี่สามสิบมีนาคม
ต้องกักตัวเองแล้วเดินทางไปตรวจคัดกรองโรค

มีนาคมผลออกมาปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าในระยะเริ่มต้น
ซึ่งนับว่าเป็นรายที่สองที่พบการติดเชื้อ
จากการเข้ามาปฏิบัติงานที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ได้สั่งให้ผู้ที่ทำงานสัมผัสใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่คนนี้
ก็ต้องไปกักตัวเองด้วยเพื่อสังเกตอาการ
แม้ว่าเขาจะไปช่วยงานอยู่ที่ศูนย์โควิดที่ทำเนียบ

ใช่ค่ะอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขบอกค่ะ
ผู้ป่วยคนนึงเนี่ยอย่างน้อยสามารถแพร่กระจายไปได้สามคน
ดังนั้นคนใกล้ชิดกับผู้ป่วยก็ต้องกักตัวแล้วก็เฝ้าระวังนะคะ

คือล่าสุดวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
มีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ในสามคือคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตบนรถไฟที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะสำหรับคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดปีคนนี้

เพราะว่าระยะทางการเดินทางต่างเจอกับคนเยอะครับ
กลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะก็ต้องเข้าข่ายการกักตัวดูอาการ
ถ้าป่วยก็ต้องรีบไปพบแพทย์เพราะถือว่าคุณเสี่ยงที่จะติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
แล้วพอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิคุณลุงคนนี้เขาบอกว่า
เขามีเอกสารอย่างถูกต้องนะในการเดินทางเข้ามาในประเทศ
จุดตรวจคัดกรองอุณหภูมิก็ไม่สูงครับผ่านมาได้ตามปกติค่ะ
ไปจนถึงจุดรับกระเป๋าขึ้นแท็กซี่ไปพักที่โรงแรม
ไปสถานีรถไฟบางซื่อขึ้นรถไฟแล้วก็ไปเสียชีวิต
เราขอเล่าคร่าวก่อนเดี๋ยวหลังข่าวในพระราชสำนัก
มาดูอย่างละเอียดนะคะเอาคร่าวแบบนี้ช่วงบ่ายสามสิบมีนาคม
ขึ้นรถไฟที่สถานีบางซื่อ
ตั้งใจจะกลับสู่ไงโกลก ไปเสียชีวิตบนรถไฟ
สถานีรถไฟทัพสแก่ ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วยืนยันว่าเสียชีวิต
เพราะว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยและมีโรคประจำตัวด้วย
คือโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
การเดินทางเนี่ยค่ะผ่านหลายอย่างมากจริง
ทั้งจุดที่รอรับกระเป๋าที่สุวรรณภูมิขึ้นแท็กซี่จากสุวรรณภูมิ
ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งซอยรามคำแหงห้าสิบเก้า
แกรปให้ไปส่งที่สถานีรถไฟบางซื่อ แล้วก็ไปซื้อตั๋ว
ขึ้นรถไฟผิดขบวนด้วยครั้งหนึ่ง
ลงมาขึ้นอีกขบวนนึงคุณภาคภูมินึกดูสิกี่คนคะ
กี่คนที่จะต้องตรวจสอบคะเบื้องต้นนะตอนนี้นะคะ
ก็จะต้องมีการกักตัวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกรายนะคะ อืม
รวมถึงผู้โดยสารที่เดินทางกลับมาพร้อมกับคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้นะคะ
สองร้อยกว่าคนนะคะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคนนะคุณภาคภูมิ
เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอีกหกคนนะคะพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตมบอกว่ากักตัวคนที่เกี่ยวข้องทุกรายแล้วนะคะ
เพื่อดูอาการถ้าป่วยก็จะไปพบคุณหมอเพราะถือว่าเสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่คนวิจารณ์กันเยอะอืม
ว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้ตั้งใจหรือไม่ที่ไปไอใส่ผู้ชายคนนี้ค่ะ ครับ
นี่นะคะคือผู้ชายคนนี้ เขาไปที่ช่องขายตั๋วเหมือนกับจะไปคืนตั๋ว อืม
แต่คุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้ก็จะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นรถไฟแล้วมีจังหวะที่ยื่นหน้าเข้าไปเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อวานที่เราเล่าไปว่าเขาตามหาตัวผู้ชายคนนี้กันว่าถูกไอใส่
คุณลุงตั้งใจไอใส่หรือเปล่าจะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่าเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ ครับ
เขาบอกว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดไม่ได้ไอใส่เขานะคะอืม
ยื่นหน้ามาคุยด้วยแต่คุยเสียงดังอ่า
แล้วก็ไม่ได้พูดภาษากลางคุณลุงเขาเป็นคนจังหวัดชายแดนภาคใต้อะ ครับ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าคุณลุงไม่ได้ไอใส่ค่ะอืม
แต่มีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะผู้หญิงเสื้อสีเหลือง
ที่เดินสวนกับคุณลุงคนนี้ค่ะ เดี๋ยวดูภาพนะคะ ครับ
นี่ค่ะคนนี้ค่ะเขาก็ตามหาตัวอยู่ว่าเออ
คุณต้องกักตัวนะเพราะคุณเสี่ยงนะเพราะคุณลุงคนนี้เสียชีวิต
เพราะว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยผู้หญิงคนนี้ยังไม่เจอนะคะ
เจอแค่ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้อืม
ว่าพันลบสิงหาเสนีบอกว่า ช่วงของการเดินทางที่สถานีรถไฟ
บ้านโป่งอะค่ะคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้ไอ
แล้วก็อาเจียนผู้โดยสารที่อยู่ในโบกี้เดียวกัน
เขาก็เลยแตกตื่นขอย้ายที่นั่ง คุณลุงคนนี้เสียชีวิตที่หน้าห้องน้ำนะคะ
สถานีรถไฟทัพสแก่ค่ะคือจริงแล้วเจ้าหน้าที่ไปถามแล้วนะคะว่าไหวไหม
ลงไหมที่หัวหินไปตรวจวัดอุณหภูมิด้วยคุณลุงบอกว่าไหว
ขอเดินทางต่อลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเสียชีวิตที่ห้องน้ำนะคะ
หน้าห้องน้ำของขบวนรถไฟนี่แหละก็เลยแจ้งทางโรงพยาบาลทัพสแก่
ให้มาตรวจสอบ นี่นะคะ แล้วญาติประกอบพิธีทางศาสนาไปแล้ว
ตามหลักของศาสนาอิสลามที่สุสานอำเภอทัพสแก่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามีรายละเอียดเยอะครับ
ว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้เนี่ยระหว่างการเดินทางเนี่ยค่ะ
อืมผ่านจุดไหนอย่างไรบ้างบุคคลที่ใกล้ชิดเหล่านั้น
ก็จะต้องกักตัวและถ้ามีอาการป่วยต้องหาคุณหมอนะคะ
อ่าเดี๋ยวหลังสองทุ่มมาไล่กันอีกที ใช่ค่ะมีรายละเอียดให้เพิ่ม
ส่วนอีกสองศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นศพที่สิบสี่กับสิบห้านะ
ที่มีการแถลงออกมาเดี๋ยวเราไล่ให้นะครับ
มีผู้ที่เสียชีวิตศพที่สิบสี่เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
มีประวัติเป็นโรคประจำตัวถุงลมโป่งพองแล้วก็เบาหวาน
มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคนก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็เริ่มป่วยเมื่อสิบแปดมีนาคมด้วยอาการไข้สามสิบแปดองศาเซลเซียส
ไอและเจ็บคอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปัตตานี
อาการแย่ลงครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคม
ส่วนศพที่สิบห้าจากโควิดสิบเก้านะครับเป็นชายอายุห้าสิบห้าปี
ทำงานขับรถสาธารณะที่สนามบินสุวรรณภูมิมีประวัติเดินทางไปสุรินทร์นะครับ
โดยช่วงที่อยู่ที่สุรินอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน
ก่อนเดินทางกลับมาที่กรุงเทพเมื่อสิบหกมีนาคม
แล้วเริ่มป่วยเป็นไข้ไอแห้งอ่อนเพลียแต่ไม่มีน้ำมูก
ไปรักษาที่คลินิก วันที่สิบแปดมีนาคมและยี่สิบเอ็ดมีนาคม
จากนั้นอาการป่วยหนักขึ้นก็เลยไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลในกรุงเทพนะครับจนยี่สิบเก้ามีนาคม
ก็ที่ไปโรงพยาบาลนะฮะก็อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วเสียชีวิตเมื่อหนึ่งเมษายนนี่นะฮะ
วันนี้ที่แถลงเนี่ยสามศพด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมคะมีประกาศนะคะจะต้องเฝ้าระวังและกักตัวค่ะ
ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากลอนดอนแล้วก็มายังสนามบินสุวรรณภูมิ
สองเที่ยวบินนะคะพบผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
บนเที่ยวบินดังกล่าวนะคะดังนั้นคนที่เดินทางร่วมเที่ยวบินเดียวกัน
จะต้องกักตัว สิบสี่ วันและเฝ้าระวังอาการนะคะนี่คือ เฟซบุ๊ก สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ประกาศนะคะเที่ยวบินแรกที่ต้องเฝ้าระวังกักตัวสิบสี่วัน
เที่ยวบินที่มาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพ ยี่สิบแปด มีนาคม สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
อันนี้คือเที่ยวบินแรกนะคะเที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารติดโควิดสิบเก้า
หนึ่งคน เลขที่นั่งสี่สิบเก้าดีด็อกนะคะ อีกเที่ยวบินหนึ่งค่ะ
ออกมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
เที่ยวบินนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองคนแต่ระบุที่นั่งไม่ได้ทั้งสองที่นั่งค่ะ
ดังนั้นนะคะใครเดินทางมาด้วยเที่ยวบินดังกล่าวทั้งสองเที่ยวบินนี้นะคะ
จะต้องกักตัวสิบสี่วันถ้ามีอาการป่วยจะต้องพบแพทย์นะคะ
แต่ทางที่ดีทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ไปพบคุณหมอเลย
ให้ไปรายงานตัวเลยพบคุณหมอเลยแล้วก็ตรวจอาการเลยนะคะ
นี่แหละฮะนี่ขนาดต้องมีใบแพทย์มาก่อนนะ ใช่ค่ะ
ถ้าจะมาจากต่างประเทศจะเข้าไทยเนี่ยทั้งคนไทยคนต่างชาติ
ต้องมีใบแพทย์รับรองมาด้วยนะถูกต้องค่ะใบแพทย์ก็ต้องไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
สองชั่วโมงถูกต้องก็ไม่ตรวจตรวจไม่เจอใช่ไหม
พอขึ้นเครื่องมาแล้วมาเมืองไทยก็เจออย่างนี้
คือทางกระทรวงสาธารณสุขแถลงวันนี้นะคะเมื่อช่วงกลางวันคือนักข่าวถามว่าปัญหานี้สำคัญ
ตรวจอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิไม่สูงแต่ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า ครับ
ทางคุณหมอบอกว่าคนที่ติดเชื้อแรกค่ะ
มีโอกาสที่ไข้ไม่ขึ้นอืมเชื้อระยะแรกแรกวันสองวันแรกอะ
ไข้ไม่ขึ้นวันหลังอุณหภูมิของร่างกายถึงสูงขึ้น